ดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายพฤติกรรมโหดเยี่ยมมากค่ะ
ไปฆ่าสองลุงป้านะคะเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่โรงพักประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้ว
แล้ววันนี้ตำรวจโรงพักประจันตคามค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
นำตัวคนร้ายมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็ญาติของผู้ตาย
ตะโกนด่าทอสาบแช่งนะคะหวิดเกือบรุมประชาธรรมด้วยนะ

แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักนะคะ
คุณผู้ชมผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายสมพงศ์ภูถนนนอก
เป็นผู้ต้องหาที่ไปฆ่าลุงกับป้า
คุณป้าก็คือนางสาวบุญหลายจอมวันอายุหกสิบปี
คุณลุงก็คือคุณลุงสมบูรณ์ทักษิโนอายุหกสิบสามปีค่ะ
นายสมพงศ์ยอมรับสารภาพนะคะว่าการก่อเหตุทั้งหมดทำเพียงคนเดียว
พฤติกรรมของเขาก็คือเดินไปหาลุงกับป้าที่ห้องเช่าที่
เป็นตึกแถวเนี่ยนะคะเป็นห้องพักแถวแล้วก็ป้าเช่าไว้เพื่อขายของชำ
เคาะประตูทำทีว่าจะขอซื้อเหล้า
พอลุงสมบูรณ์เปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะ
เข้าล็อกตัวลุงสมบูรณ์หวังจะชิงเงินในกระเป๋าของลุงสมบูรณ
แต่ปรากฏว่าลุงสมบูรณ์แกขัดขืน
คนร้ายจึงใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาเชื่อดคอที่คอ
เชื่อดที่คอแล้วก็แทงที่คอลุงสมบูรณ์จนกระทั่งลุงเสียชีวิต
สักพักหนึ่งเมียของลุงสมบูรณ์ก็คือคุณป้าบุญหลายเนี่ย
เข้ามาประสบเหตุการณ์พอดีจึงพยายามต่อสู้
ที่สุดแล้วก็ถูกผู้ต้องหาใช้มีดที่พบในห้องที่เกิดเหตุ
แทงเข้าไปที่คอของคุณป้าแล้วก็ใช้สายไฟพัดลมรัดที่คอ
จากนั้นก็ขโมยเงินไปสักประมาณหนึ่งหมื่นบาท
หลบหนีทั้งลูกทั้งเมียค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อนตัวอีกอำเภอ
หนึ่งก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคาม
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะ
ส่วนลูกชายผู้เสียชีวิตแล้วก็แฟนสาวเนี่ย
มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพบอกว่า
ตอนนี้รู้สึกโล่งใจที่สามารถจับฆาตกรได้
ขอให้ได้รับโทษประหารชีวิต
เพราะมาทำกับคนแก่ที่ไม่มีทางสู้แบบนี้นะคะ
พ่อกับแม่แก่แล้วเขาไม่มีทางสู้อยู่แล้วค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็เป็นคนดีคนแถวนี้เขาก็รู้ว่า
แล้วมันอายุแค่ยี่สิบเก้าอะ
มันถึงทำกับคนแก่แบบนี้ได้ลงคอ

กว่าเขาจะขาดใจอะพี่มันทรมานแค่ไหนอะ
ขอให้โดนประหารอย่างเดียวเลยครับอย่าอย่าได้ออกมาอีกเลย
ถ้าออกมามันก็ต้องไปทำกับครอบครัวอยู่
ขนาดมันออกมามันยังทำกับคนแก่ไม่มีทางสู้ได้ขนาดนี้อะพี่
แล้วถ้ามันออกมาอีกล่ะหนูอยากให้ประหารชีวิต

เดี๋ยวมันก็ออกมาทำกับครอบครัวอื่นอีก
ไม่อยากต้องมีการสูญเสียแบบผมอีกแล้ว
อย่าว่าแต่ลุงกับป้าซึ่งเป็นคนที่

ไปดูประวัติผู้ต้องหารายนี้นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองพลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะ

ก่อคดีฆ่าคนตายซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองมาแล้ว
ที่ในไส้ยังทำได้นะคะในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
โทษออกมาแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจได้มีการตั้งข้อกล่าวหาคือชิงทรัพย์

แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ